หลังจากต้องสูญเสียนักชกผู้ยิ่งใหญ่โมฮัมหมัดอาลี
ทำให้ที่บ้านเกิดของมูฮัมหมัดอาลีเขาเลยมีการจัดงานเพื่อเป็นการรำลึกถึง
เขาได้มีการปล่อยผีเสื้อเพื่อเป็นการรำลึกถึงนักชกผู้ยิ่งใหญ่คนนี้
เพราะว่าโมฮามัติอาลีเขาเคยได้รับฉายาโบยบินเหมือนผีเสื้อต่อยเจ็บเหมือนพึ่ง
ดังนั้นชาวเมืองลุยสวิลในรัฐเคนตักกี้สหรัฐอเมริกา
บ้านเกิดของโมฮามัติอาลีก็เลยมีการจัดกิจกรรมนี้ขึ้นค่ะ
เป็นการรวมตัวกันนะคะปล่อยผีเสื้อเพื่อเป็นเกียรติและเตรียมอำลาเป็นครั้งสุดท้าย
ให้กับนักชกผู้ยิ่งใหญ่ที่จากไป
รู้จักและเรียนรู้เส้นทางสู่ความสำเร็จระดับโลกของมูฮัมหมัดอาลี
ผู้ซึ่งได้รับฉายาว่าโบยบินเหมือนผีเสื้อต่อยเจ็บเหมือนผึ้ง
ตลอดชีวิตการชกมวยบนสังเวียน
วันนี้ได้มีการจัดพิธีศพแบบอิสลามขึ้นค่ะ
ก่อนที่บ่ายวันพรุ่งนี้ตามเวลาท้องถิ่น
จะเป็นการจัดพิธีศพอย่างเป็นทางการ
ที่สามารถจุประชาชนได้ประมาณ สองหมื่นสองพัน คน
ซึ่งก็มีการถ่ายทอดสดทางอินเทอร์เน็ตด้วยนะคะ

หลังจากเสร็จพิธีก็จะมีการนำร่างของมูฮัมหมัดอาลี

ภายในบริเวณสุสานเคฟฮิล

แล้วก็ยังเป็นที่ฝังร่างของคนดัง

ที่มีต้นกำเนิดในเมืองเคนตากี้แห่งนี้